เรื่องนี้เนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่ฝั่งผู้เสียหายเองเนี่ย
ไปร้องทางเพจสายใหม่ต้องรอดนะบอกว่าให้ช่วยหน่อยเถอะ
สภาพเธอสิ่งที่เธอโดนมาโดนมาจากคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นรุ่นพี่
แล้วมีการบอกด้วยนะว่ากูรักมึงเหมือนน้อง
สิ้นเสียงนี้เท่านั้นแหละรุ่นพี่คนนี้ขึ้นคล่อมเลยค่ะ
ชกทั้งต่อยทั้งตบจนสภาพเธอนี่น่วมมากเลยนะ
แล้วมีการขู่ด้วยว่าห้ามไปแจ้งความถ้ารู้นะโดนแน่
แต่เชื่อไหมวันนี้ทางฝั่งพี่เอกพบสายใหม่ต้องรอดอะ
พาฝั่งผู้เสียหายไปแจ้งความเลย
แล้วตอนไปถึงที่โรงพักนะเธอฝั่งผู้เสียหาย
มีอาการแบบชักเกร็งแล้วเป็นลมแบบนี้เลยค่ะ

คือเหมือนกับเธอชักตัวแข็งเกร็ง
แล้วเป็นลมเพื่อนก็ต้องแบบพยายามเรียกสติ

ลานะคะแล้วเพื่อนบอกว่าตัวเธอเนี่ยกินข้าวไม่ได้
เพราะว่าอะไรหน้าตาหัวเหอเนี่ยมันปูดมันบวมช้ำไปหมดปากเจอ
หัวแตกมีคราบเลือดด้วยนะคะแล้วสิ่งที่เธอเจอนะ
เธอบอกว่ามันเป็นสิ่งเลวร้ายในชีวิตที่โดนคนที่เรียกว่ารุ่นพี่น่ะทำกับเธอแบบนี้
จริงคลิปนี้มันยาวนะคุณผู้ชมแต่ว่าด้วยความที่อย่างที่บอกค่ะมันเป็นภาพความรุนแรงแล้วเราก็ไม่สนับสนุนด้วย
ให้คุณผู้ชมดูแค่นิดเดียวพอนะคะ
คุณผู้ชมนี่ค่ะเนี่ยอย่างที่บอกใช่แล้วผู้หญิงเสื้อสีเหลืองเนี่ยแหละคือคนที่เป็นรุ่นพี่แล้วพูดว่า ให้ดูได้แค่นี้จริงๆฮะโอ้โห
กูรักมึงเหมือนน้องนะหลังจากนั้นก็ขึ้นคล่อมแบบนี้
เธอเอาคลิปนี้มาให้กับทางเพจสายไหมต้องรอดแล้วบอกว่า คนที่ใส่ชุดนอนสีเหลืองในภาพเนี่ย
เรียกว่าพี่แอนนะ ขึ้นคล่อมตัวเธอแล้วทำกับเธอแบบนี้ค่ะ ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมทางฝั่งรุ่นพี่เนี่ยรุ่นพี่ที่ชื่อแอนเนี่ยบอกกับตัวเธอเลยนะว่าอย่าไปแจ้งความ
เพราะว่าพ่อของสามีเนี่ยเป็นตำรวจอยู่ที่สภบางพลี เขาไม่รับแจ้งความหรอก
และอีกอย่างถ้าเกิดรู้ว่าแจ้งความนั้นโดนแน่ ทีนี้ค่ะ พอแจ้งเรื่องกับทางเพจสายไหมต้องรอดแล้ว
ตัวพี่เอกพบเองบอกว่าเอาสิถ้าบอกว่าโดนแน่งั้นไปเลย
นี่คือภาพเมื่อเช้าค่ะช่วงสักประมาณสิบโมงกว่าเธอมาที่สภ.บางพลีค่ะ
แล้วก็ยืนยันด้วยนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เธอโดนรุ่นพี่ที่ชื่อว่าพี่แอนทำร้ายจริง

เธอบอกแบบนี้เธอโดนพี่แอนนะนะ
เอาน้ำอัดลมมาราดใส่หน้าตอนที่เธอกำลังจะนอน
แล้วก็เหมือนกับแบบบีบน้ำใส่จมูกด้วยค่ะ
สำลักน้ำนะพอตื่นขึ้นมาก็เลยต่อว่าพี่แอนแบบ

เข้ามาแล้วก็มาตบหน้าไปทีนึง
ทีนี้ตัวเธอบอกว่าพ่อแม่ยังไม่เคยตบเลยนะ

ก็จัดเลยตบเธอแบบนี้ต่อยเธอแบบนี้

หนูไม่ได้เมาค่ะแต่แบบว่าหนูไม่พอใจตรงที่ว่าเขาเอาโค้กหยอดใส่จมูกหนู คือแกล้งเล่น แล้วตบหน้าหนูสาม
เลยเดินหนูก็เลยเดินออกมาจากบ้านเขา หนีไปนอนบ้านรุ่นน้อง เขา ครับ ครับ
ก็ไม่จบค่ะเขาก็ยังตามหนูมาแล้วบอกว่าหนูปาก
มี นี่ค่ะตอนที่เธอให้สัมภาษณ์อาการยังไม่ดีขึ้นด้วยนะแล้วก็หลังจากนั้นก็หมดสติอะค่ะเพื่อนก็ต้องปฐมพยาบาลเดี๋ยวรอตาม
ความคืบหน้าของข่าวนี้ต่อด้วยนะคะ ครับ